เอาจริงนะคือคนที่เลี้ยงหมา

บางคนไม่ได้เลี้ยงหรอกหมาไม่ได้มาอยู่บ้านแต่ให้อาหาร
อันนี้ก็ระวังเท่ากับเราเลี้ยงหมาแล้วนะ
ถ้าเกิดว่าหมาไปกัดใครเราก็ต้องรับผิดชอบ

หมาคุณมาขย่ำตรงหน้า
เนื้อแก้มนี้หลุดออกมาเป็นแผลเวอะน้องต้องผ่าตัดเลยค่ะ

ส่วนแก้มอีกข้างก็คมเขี้ยวทะลุเข้าไปในกระพุงแก้มเลยคุณ
ใช่ค่ะอาการน้องนี่น่าเป็นห่วงมากเลยนะ
แต่ทีนี้คนที่ให้อาหารหมาเขาปฏิเสธที่จะรับผิดชอบ
โอ้ยดูสภาพแผลของน้องสิ

อืมน้องเจ็ดขวบนะคะน้องกัลยากร
หมาพันธ์ไทยสีดำเนี่ยกระโดดขย่ำกระโดดฟัด
งับอย่างแรงเลยเลือดน้องเต็มหน้าเลยค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในหมู่บ้านที่ประจันตคามของปลาจีนบุรีนะคะ

แล้วเมื่อวานนี้นักข่าวก็ลงพื้นที่
ตอนไปถึงในหมู่บ้าน คุณผู้ชมดูที่พื้น
เดี๋ยวค่อยไล่ดูไปนะยังเห็นใช่หยดเลือดคราบเลือดกระจายอยู่เลยค่ะ
ชาวบ้านบอกว่าคาดว่าบ้านที่เป็นเจ้าของหมาตัวนี้เนี่ยนะ
เขาคงอยู่ตรงข้ามบ้านของน้องนั่นแหละ
พ่อของน้องบอกว่าลูกผมกินข้าวเสร็จก็ออกมาเดินเล่นหน้าบ้าน
ห้านาทีเท่านั้นแหละผมได้ยินเพื่อนบ้านตะโกนช่วย ด้วยช่วยด้วยหมากัดเด็กหมากัด เด็ก ครับใช่
คือตอนเกิดเหตุมีชาวบ้านเขาเห็นกันหลายคนเหมือนกันนะ
แล้วตอนคุณพ่อวิ่งออกไปดูเนี่ยเห็นว่าลูกสาวคุณพ่อนี่โดนหมาขย่ำเข้าที่หน้าแล้ว
จมูกใต้ตาขวาเนี่ยแผลลึกเลยค่ะ แก้มซ้ายนี่เนื้อแก้มหลุดออกมาเลยนะ ครับ
พ่อเห็นแล้วก็ต้องรีบพาลูกไปโรงพยาบาลนะคะ
นี่เมื่อวานนี้ตอนบ่ายน้องเพิ่งออกจากห้องผ่าตัดมา
แล้วอาการน้องก็หลังจากผ่าตัดมาก็ยังสลึมสลืออยู่แล้วก็อาเจียนด้วย
หมาตัวนั้นที่กัดน้องมันวิ่งตะโหลดเข้าป่าหลังหมู่บ้านไปแล้ว
ถามว่าตอนนี้จับตัวได้หรือยังยังไม่เห็นตัวยังไม่เจอตัวเลยนะคะ
เนี่ยค่ะแล้วหลังจากก่อเหตุหลังจากเกิดเหตุเนี่ยพ่อของน้องก็ไปถามเพื่อนบ้าน ครับ
พ่อคิดแหละว่าเพื่อนบ้านคนนี้คงเป็นเจ้าของหมาหรือเปล่า
เพราะว่าคนในหมู่บ้านจะพูดตรงกันเลยเห็น
เห็นว่าคนนี้เอาอาหารให้หมาประจำ
ปรากฏว่าคนคนนั้นเขาปฏิเสธ

ชาวบ้านจำได้หมาตัวดำนี่แหละ

หมาคุณเห็นคุณเนี่ยเลี้ยงอาหารอยู่นี่
แต่ว่าคนที่ให้อาหารก็บอกว่ามันไม่ใช่หมาของผม
และอีกอย่างมันไม่น่าจะไปกัดคนอื่นเขานะ
มันน่าจะกัดกันเองไอ้เลือดที่เห็นอะไรอย่างนี้ฮะ
เขาก็ปฏิเสธแบบว่าเสียงแข็งเลยฮะ
ว่าไม่เกี่ยวข้องแล้วก็ไม่รับผิดชอบนะครับ
แล้วหมาที่กัดเป็นหมาของใครครับเป็นหมาจร
คือสอบถามแล้วว่าสอบถามจากน้องจากน้องชายเขา
แล้วก็ตัวเขาเองที่คนเจ็บครับ
เขาบอกว่าเป็นหมาฝั่งตรงข้ามบ้านเราครับ

บาดแผลตรงใบหน้าครับโดนกัดทะลุ
แล้วก็ตรงตาฝั่งนี้แล้วก็หน้าฝั่งนี้ครับ
แล้วก็แก้มครับ เป็นบาดแผลใหญ่
มีติดใจเรื่องอะไรมั้งครับตอนนี้?
มันเป็นแค่เขาเขาปฏิเสธครับ
ผมก็ติดใจเพราะว่าลูกผมมันหนักจริงครับ
ทั้งตัวพ่อทั้งชาวบ้านบอกว่ามันต้องมีคนรับผิดชอบสิ
แล้วชาวบ้านก็พุ่งเป้าไปที่คนที่ให้อาหารหมา
ว่าหมาตัวสีดำตัวนี้เป็นของเขานะครับทีนี้เราก็ไปคุยกับนายทองสิทธิ์บุญยิ่ง
เป็นเจ้าของหมาเนี่ยนะเขาบอกว่าหมาตัวนี้ไม่ใช่หมาที่ผมเลี้ยงไว้ผมแค่ให้อาหารหมามันกิน

คือการต้องใส่ปอกคอพาไปหาหมอเอามาอยู่ในบ้าน

แต่ตัวเขาเข้าใจแบบนี้เขาแค่ให้อาหาร เพราะสงสารเออ
ดังนั้นมันไม่ใช่หน้าที่รับผิดชอบของผม

อันนี้ผมไม่ได้เลี้ยงตามเดิมมันเพิ่งมาอยู่

เป็นหมาจรมีทั้งหมดกี่ตัวครับที่ที่มาเพ่นพ่านในบ้าน
ตัวเป็นๆของผมมีตัวเดียวนี่ตัวสีแดง

บ้านนี้เขาก็เคยให้ข้าวมัน
นี่แหละฮะเขาบอกเป็นหมาชาวบ้านเขาเหมือนกันมันเพิ่งมา
ส่วนตัวที่ผมเลี้ยงไว้คือตัวสีน้ำตาลขาว

นะฮะเขาก็บอกแบบนี้คุณผู้ชม ค่ะเนี่ย
พอเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยนะเราก็ต้องดูความคืบหน้าค่ะ
เพราะว่านักข่าวของเราลงไปที่หมู่บ้านนี้

คือก็ไม่ได้มีใครทำความสะอาดหรอกค่ะคุณผู้ชม
แล้วเราก็ไปหาพ่อแม่น้องปรากฏว่าบ้านปิด
เชื่อว่าน่าจะไปเฝ้าลูกที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะคะ
ส่วนฝั่งตรงข้ามที่คิดว่าน่าจะเป็นบ้านที่ให้อาหารหมา

เอาแล้วหมาตัวนั้นล่ะตัวดำน่ะมันอยู่ไหม
อย่างที่บอกค่ะหลังจากที่มันกัดเด็กขย่ำเด็กแล้ว
มันก็วิ่งหนีหายเข้าป่าไปนะคะ
เราก็ไปคุยกับคุณป้าเพื่อนบ้านอะไรต่าง
เขาเห็นเหตุการณ์หมดนะ ขย่ำเด็กเพราะเด็กร้องนะฮะ ใช่ค่ะ
แต่ทีนี้ในเมื่อเราไม่เจอพ่อแม่น้อง
ไม่เจอคนที่ให้อาหารหมาไม่เจอตัวหมาแล้วจะเอายังไงต่อ
ถามตำรวจสิคะตำรวจบอกว่าตอนนี้นะ
ตำรวจสภประจันตคามเนี่ยเรียกเพื่อนบ้านคู่กรณี
คนที่ให้อาหารหมานั่นแหละเรียกมาสอบปากคำแล้ว
ในวันที่ ยี่สิบ ตุลานี้ แล้วอาจจะมีความผิดด้วยนะ
แต่มันเป็นความผิดระหุโทษก็โทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน
ปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาทหรืออาจทั้งจำทั้งปรับนะคะ
อย่างที่บอกนะให้อาหารก็เท่ากับเลี้ยงแล้วนะคะ ใช่ครับ